ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ทองผาภูมินะคะโอ้โหจะรีบไปไหนคะพี่
กระบะหัวร้อนคันหนึ่งขับรถมาปาดซ้ายปาดขวารถส่งของไม่พอ
ชักปืนขู่แล้วลงมารัวหมัดใส่เขาแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยจะบอกเนี่ยนี่คือกล้องหน้ารถของคนเสียหายเห็นไหม
อยู่แซงฟ้าบมาแล้วปาดเข้าหน้าเลย
ไปปาดมาไม่พอถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะคะ
เรื่องนี้ถึงตำรวจเลยนะคะ เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาเอาคลิปกล้องหน้ารถไปแจ้งตำรวจสนทองผาภูมิสภทองผาภูมิ
ปรากฏว่าถึงวันนัดคู่กรณีไม่มาด้วยนะ
ลองดูนี่นี่กระบะคันก่อเหตุในสีดำเนี่ยนะคะเห็นไหม

นี่ฮะเริ่มมาจอดกันแล้วเดี๋ยวลงมาต่อยใช่ไหม
มาต่อยชักปืนข่มขู่ด้วยโอ้โหความผิดนี่ครบเลย

ผู้เสียหายคือนายนัฐกาลนะคะเขาเอาคลิปนี้เนี่ยไปแจ้งความ
ที่สถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดมกราคม
เขาบอกผมกำลังจะเอาของไปส่งให้ลูกค้า

ก็เจอพี่คนนี้เห็นไหมเมื่อกี้เดินถือปืนลงมาเลย
แล้วก็มาข่มขู่แล้วรัวหมัดใส่เขาในจังหวะนี้

นายนัฐกาลบอกว่าตอนนั้นไม่สู้เลยนะไม่กล้าสู้

พอเอาไปแจ้งความเสร็จตำรวจก็โทรเรียกเลย
คนก่อเหตุชื่อนายพมรศักดิ์ค่ะ
โมงวันนี้นัดไปเจอกันที่ทองผาภูมิ

อยากเลื่อนไม่เป็นไรนี่ตำรวจไปตามจับเลย
โมงครึ่งไปจับได้อยู่ตรงถนนเทศบาลตำบลทองผาภูมินะคะ
ในรถมีปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืนที่บรรจุอยู่ในซองกระสุนอีกสิบสี่นัดด้วย
ถามหน่อยสิว่าเอาวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นพมรศักดิ์

ปัญหาเรื่องนี้เรื่องอะไรมันเองไม่ได้ทำงานขนส่งไม่เกี่ยวกับเขาอะ มีทุกวันครับคลิป แต่ผมไม่เคยส่งให้โทรทัศน์ดูแค่นั้นเอง อยู่ดีก็ขับเบียดผมอยู่ดีก็ขับ
พมรศักดิ์พูดจางงกับตำรวจ
ตำรวจว่างี้บอกว่าอยู่ก็ไปถึงกรมขนส่ง
ขนส่งได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วบอกกรมขนส่งนั่นแหละ

เอาเป็นว่าแบบนี้นะคะคุณโดนไปเลยนะคะ
ข้อหาครอบครองอาวุธปืนนะคะ

แล้วก็มีอาวุธปืนติดตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต

เอาข้อหานี้ไปก่อนเดี๋ยวที่เหลือไปว่ากัน